นึกถึงกิจกรรมการแข่งขันทางน้ำ
จังหวัดลำปางค่ะชาวบ้านร่วมกันแข่งขัน
ชกมวยทะเลกับพายกระบะปูน
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูหน่อยจ้า
ว้าว
เป้งยกที่หนึ่งตกเลย

คุณลุงบอกว่าหลานหลานร้องตามเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ขนาดมียันกันแพ้ไง

ผมว่าลมที่นั่นมันคงจะพัดแรงครับ
ว้าลุงลมพัดแรงตกนะ

การแข่งขันมวยทะเลนะคะจัดขึ้นบริเวณ
หน้าฝ่ายแม่วะหมู่หกตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ
จัดการแข่งขันกีฬากระชับมิตรภายในตำบล
เนื่องในวันลอยกระทง

พร้อมท้าชนกับหลายหมู่บ้าน
ลีลาเห็นไหมลีลาลุงเลื่อนไม่ธรรมดาทั้งมีการไหว้ครูรำมวย
มีแบบโอ้โหเนี่ยยันเอ่ยอะไรเอ่ยแต่
ลุงลุงเหมือนจะสะกิดเรียกลุงลุงทางนี้ทางนี้ลุงตกแล้ว
ก็เลยสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่เข้าร่วมชมได้อย่างดีเลยนะคะ
และนอกจากมวยทะเลแล้วก็ยังมีการแข่งขันพายกระบะปูน
ตอนแรกที่ฉันก็งงพายกระบะปูนคืออะไร

ตัวแทนหมู่บ้านสี่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็มาแข่งขันกันพายพายพาย
มืดกันไปสร้างความฮือฮาสร้างเสียงหัวเราะกันได้
จมบ้างน้ำเข้าบ้างพายไม่ไปบ้างอะไรก็แล้วแต่แหละ
แต่บอกเลยว่าคนที่สนุกที่สุดคือกองเชียร์ค่ะ
กองเชียร์ของแต่ละหมู่บ้านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเขาก็จัดขึ้น
เพื่อเป็นการส่งเสริมแบบว่าเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชน
กระบะหลังหายไปแล้วเดินเลยเดินแล้วพายไม่ไปลุกเดินในน้ำเลย
ก็ว่ากันไปแล้วแต่เทคนิคนะ